แต่ว่าปัญหาจริงๆอยู่ที่การจดบันทึกประวัติของผู้ป่วยของโรงพยาบาล
เป็นเรื่องของวิศวกรหญิงท่านหนึ่งที่ไปร้องกับปคบให้เอาผิดโรงพยาบาลเอกชนชื่อดัง
เนื่องจากว่าบันทึกข้อมูลการรักษาผิดพลาด
ทำให้เธอเนี่ยเสียสิทธิ์ในการเคลมประกันโรคมะเร็งนะคะ

ล่าสุดบริษัทประกันจ่ายค่าสินใหม่ให้แล้ว
เพราะว่าได้รับหนังสือชี้แจงจากโรงพยาบาล
แต่เธอยืนยันบอกจะเอาผิดโรงพยาบาล
เพื่อไม่ให้ความผิดพลาดแบบนี้เกิดขึ้นกับใครอีกค่ะ
เรื่องนี้เป็นเรื่องของคุณรัตนาพรนุษรินะคะอายุสี่สิบสองปี
เป็นผู้เสียหายวันนี้ก็ไปกับทนายรณรงค์แก้วเพชร
ประธานเครือข่ายรณรงค์ทวงคืนความยุติธรรมในสังคม

เพื่อแจ้งดำเนินคดีกับโรงพยาบาลเอกชนชื่อดังในจังหวัดนนทบุรี
ข้อหาปลอมเอกสารและใช้เอกสารปลอม
คุณรัตนาพรบอกว่าเมื่อต้นปีหกสี่เธอทำประกันโรคร้าย
แล้วจ่ายเบี้ยประกันปีละห้าหมื่นบาทก็จะได้สินไหมทดแทน
ถ้าหากพบโรคร้ายเป็นเงิน หนึ่งล้านเจ็ดหมื่นห้าพัน บาท
พอทำประกันเสร็จเดือนมกราคมปีหกห้า
ตรวจพบว่าเป็นมะเร็งปากมดลูกระยะที่หนึ่ง
ก็เข้ารับการผ่าตัดเนื้อร้ายทำเรื่องเคมประกัน
แต่ปรากฏว่าบริษัทปฏิเสธค่ะ
อ้างว่าเธอมีประวัติรักษาเกี่ยวกับอาการประจำเดือนมามากผิดปกติ
ซึ่งอาจจะนำไปสู่โรคมะเร็งที่โรงพยาบาลเอกชน

ก็บอกเลิกกรมฐานที่ทำเอาไว้เพราะถือว่าปกปิดข้อมูลการรักษา
คุณรัตนาพรบอกว่าเขาเคยไปรักษาที่โรงพยาบาลแห่งนี้จริงเมื่อปีหกหนึ่ง
แต่ตอนนั้นที่ไปเนี่ยท้องเสียแล้วก็นอนรักษาตัวที่นั่นคืนนึง
แต่ปรากฏว่าโรงพยาบาลกรอกประวัติว่ารักษาตัวสี่คืน
แล้วหลังจากนั้นเธอไม่บอกว่าไม่เคยเข้ารับการรักษาอีกเลย
แต่กลับพบว่าประวัติการเข้ารักษา
กับว่าเป็นการไปรักษาด้วยอาการประจำเดือนมากผิดปกติ
และผลเลือดคล้ายลักษณะผู้ป่วยมะเร็ง
คือไม่ได้ไม่ได้เข้ารักษาด้วยอาการนี้เลยท้องเสีย
แต่กลับถูกบันทึกประวัติแบบนี้
หลังจากนั้นเนี่ยโรงพยาบาลชี้แจงมาบอกว่า
เป็นความผิดพลาดของเจ้าหน้าที่เวทระเบียน
กรอกตัวเลขประวัติรักษาผิดพลาด
โรงพยาบาลเสนอการเยียวยาเป็นการดูแลสุขภาพ
ของเธอและครอบครัววงเงินสองแสนบาท
เธอเองก็บอกโอ้โหอย่างนี้ไม่เป็นธรรมไม่รับ
ไม่รับข้อเสนอนี้และเดี๋ยวจะเดินหน้า

ถึงแม้ว่าเธอเนี่ยเอาเอกสารยืนยันนี้

หลักการของเขาคือเขาก็จะกลับมาแก้ในในคอมพิวเตอร์
เหลือว่าเหลือนอนคืนเดียวให้ตรงกับข้อมูลความเป็นจริง
ซึ่งเรามองว่าวิธีการแบบนี้คือตัวเราเองเราไม่รู้
เพราะเราไม่ได้อยู่ในระบบของโรงพยาบาล
แต่เรามองว่าตักกะการทำงานแบบนี้ไม่แน่ใจว่าเป็นมาตรฐานที่โรงพยาบาลทั่วไปเขาใช้กันหรือเปล่า
ครั้งที่สองนี่คือเอ๋ไม่ได้ไปไม่ได้ไปที่โรงพยาบาลเลยไม่ได้ไปรับการรักษาอะไรเลย
แต่มีประวัติของเอออกมา ซึ่งซึ่งมีประวัติการรักษาของเอออกมา
ซึ่งเป็นโรคค่อนข้างรุนแรงร้ายแรง
ทีนี้ สำหรับกรณีนี้โรงพยาบาลชี้แจงว่า
เป็นการคีย์ข้อมูลผิดของเจ้าหน้าที่
อ่าเนี่ยค่ะแต่เธอตั้งข้อสงสัยว่า
มีการปลอมแปลงบัตรผู้ป่วยหรือเปล่า
ก็ไปแจ้งความข้อหาปลอมเอกสาร
และใช้เอกสารปลอมกับทุกคนที่เกี่ยวข้องค่ะ